ผมอยากชิมหมูผัดเปรี้ยวหวานของพวกคุณอีกครั้ง
เพื่อยืนยันคำตอบในใจผมว่ามันถูกต้อง

สองคำแล้วยังไม่ถูกอีก

หวังหลิน ผมว่า วันนี้คุณได้เปรียบมาก

ยัง ไงล่ะ ฮะ เออ ฉันต้องแยกจากคุณ แล้ว นะ

ไรฮะ อ๋อ เออ อืม ทั้งสองท่านตอนนี้เราจะประกาศ ผลของคุณแล้ว

ไปไข่นั้น ไอ้ยะ

เมื่อเย่อีเชียนทำภารกิจสำเร็จ

หนึ่งในสี่คนนี้จะถูกคัดออกนะครับ
หัวข้อการแข่งขันที่ทุกคนต้องเจอก็คือ

ฉันไม่เคยได้ยินชื่ออาหารแบบนี้มาก่อนเลยล่ะค่ะ
ฉันคิดว่านี่เป็นอาหารที่ฉันคิดไม่ถึงมาก่อนเลย
พวกเรารู้จักบะหมี่และแฮมเบอร์เกอร์เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดที่คนทั่วไปชอบกันมาก

และการแข่งขันในวันนี้คือต้องนำสองสิ่งมารวมเป็นหนึ่งเดียว
ใช้บะหมี่แทนขนมปังแฮมเบอร์เกอร์
วันนี้จะดูว่าสตาร์เชฟจะดัดแปลงให้มันแตกต่างได้อย่างไรนะฮะ

การแข่งขันรอบนี้สตาร์เชฟทั้งสี่ต้องทำเบอร์เกอร์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใน สี่สิบห้า นาที
ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกคัดออก
เบอร์เกอร์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน่าสนุกอยู่เหมือนกัน
ที่จริงหัวใจสำคัญของมันมีอยู่สองข้อ

มันจะทำให้ข้างนอกกรอบทั้งหมดเลย
แต่ว่าข้างในก็ยังเอ่อความนุ่มของ นุ่มนิด
หนึ่ง อีกข้อหนึ่งคือหมูสับสับได้ดีหรือไม่ ใช่
คุณจะต้องใช้มือสับเพื่อให้ได้รสชาติดีกว่า

ทำไมสับหมูกันหมดเลยล่ะ ฉันต้องสับด้วยหรือเปล่าเนี่ย
จูตันตอนนี้เราอยู่คนละเคาน์เตอร์กันนะ
ดังนั้นผมคิดว่าโอกาสชนะสูง
ถ้าฉันชนะแล้วก็ฉันต้องเป็นศัตรูตลอดกาลของเขาแน่นอน

ฉันว่าในสี่คนนี้ฉันน่าจะมีโอกาสรอดที่สุดนะคะ

ผู้หญิงที่กำลังอ่านสูตรอาหารอยู่ตรงนั้นนะคะต้องไป
ฉันคิดว่าจูตันกับหลิวหยุนน่าจะอันตรายนิดนึง
เพราะว่าตอนที่จูตันทำอาหาร เธอก็วิ่งวุ่นไปหมด
ความรู้สึกเดียวกันกับหลิวหยุนเลย
ใส่ในถ้วยสแตนเลสเหรอ เอ๊ยยังไงอะเนี่ย
บะหมี่มันจะต้องกรอบนอกนุ่มในมันถึงจะอร่อย
มันกลับด้านแล้ว ผมก็ทำได้

ทอดหมูหรือยังหลิวหยุน

ใช้ตะหลิวแซะไปข้างล่าง แบบนี้อ๋อ
แล้วก็หนึ่ง สอง สามแบบนี้ ดูใช้ได้นะอืม
แต่ว่าไฟมันแรงไปหน่อยรู้หรือเปล่า อุ๊ย

แต่มันก็เป็นรูปทรงอยู่นะ ของจูตันยังไม่ได้เลยอะ
โอเค โอเค ไม่สนละโอ้ยต่อไปเลย
สตาร์เชฟที่กดดันทั้งสี่คน

หวังว่าพวกคุณจะทำรสชาติและรูปร่างของเบอร์เกอร์บะหมี่ออกมาได้นะ
อ มิฉะนั้นก็จะถูกคัดออกละ

โอเค เริ่มทอดหมูในกระทะนี้แล้ว

ฉันมีกระทะไม่พอขอยืมของคุณไปทอดไข่ได้ไหมคะ กระทะฉันมีไม่ พอเอามามามามา
โอ้ย ใช้ไปสามเตาแล้ว
ของฉันไม่มีเออไม่มีความ ร้อนเลยค่ะ ทำไงดีอะฉันยืมเขา เออเธอบอกไม่มีความ ร้อนน่ะ
มาใช้ เธอใช้เตาของฉันไปแล้วนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวหยุนอันเนี้ยไหม้แล้วนะ ผมว่าเอาออกจากเตาได้แล้วใช้ตะหลิวอะตะหลิวอะ สตาร์เชฟทุกท่านครับ
นาทีสุดท้ายเริ่มจัดจานได้แล้ว
หนึ่งหมดเวลา
ทุกคนเวลา สี่สิบห้า นาที พวกคุณแข่งขันเสร็จแล้ว
แต่ว่าหนึ่งในสี่คนนี้จะถูกคัดออกนะ
คนแรกเฮ่อจินเสียง เอาเบอร์เกอร์บะหมี่ขึ้นมาได้เลยครับ
ผมชอบทานไข่ยางมะตูมที่อยู่ในเบอร์ เกอร์มากๆเลยนะ อืม
ผมชอบ เบอร์เกอร์คุณมากจริงๆ ชอบชอบเบอร์เกอร์บะหมี่ของ คุณ ขอบคุณครับ ผมก็ชอบคุ
ในใจรู้สึกว่ามันโล่งสบายไปเลย ไม่ว่าจะทำอาหารอะไร
คุณเพียงแค่มีความคิดแบบนี้อยู่ในใจ

ผมว่ารสชาติที่ทำออกมามันเอ่อต้องทำให้เหล่านักชิมประทับใจอย่างแน่นอน

ขอเชิญหวังหลินนำเบอร์เกอร์บะหมี่ขึ้นมาครับ
บะหมี่กรอบไม่พอ ยังไม่กรอบนอกนุ่มในของคุณเป็น นุ่มนอกนุ่มในใช่ไหม
เนื้อหมูน่ะใช้ได้ หัวหอมข้างในก็โอนะ

ไม่เป็นไรจ้ะไป ต่อไปเราขอเชิญหลิวหยุน
เบอร์เกอร์ของคุณเนี่ยดูเรียบร้อยดีนะ
บะหมี่ตรงนี้มองไม่ออกเลยว่า
ทอดไม่สุกดี ที่จริงคุณตั้งชื่อให้เบอร์เกอร์นี้ได้นะ อืม
มันน่าจะชื่อว่าเบอร์เกอร์หยินหยาง ก็บะหมี่มันแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยทีเดียว
อุตส่าห์เอามันไว้ล่างสุดเลยนะคะ พอพลิกกลับมาคุณก็เลยสังเกตเห็นซะอย่างนั้น
เนื้อหมูหอมๆเนี่ยแข็งมากเลย เรามาชิมรสชาติกันนะ เอาชิ้นเล็ก ไป มามามาชนหมูกันหน่อยอือืม อืม
ฉันทอดได้อร่อย มากนะคะ แม้ว่า ผมต้องพูดว่าเอ่อทอดได้ไม่เร็วนักแต่มันก็แข็งมาก
แล้วก็ยังเค็มอีกด้วยนะ คุณทำเนื้อตากแห้งได้สำเร็จแล้วนะครับ ยินดีด้วย
ต่อไปขอเชิญจูตันนำเบอร์เกอร์บะหมี่ขึ้นมาครับ
ตอนนี้มาดูบะหมี่กันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยเห็นได้ว่ามันเป็นสีเหลืองทองทั่วถึงกันทั้งหมดเลย อืม
แต่ว่ายังทอดไม่สุกดี อ๋อ
คำนี้ที่ผมทานเข้าไปทำให้ผมรู้สึกว่ามันคล้ายกับเอ่อบะหมี่เย็นฮะ

คือด้านบนของบนบะหมี่นั้นยังทอดได้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืม ครับจูตันเชิญกลับไปได้
และตอนนี้ ผมจะประกาศผู้รอดชีวิตรายแรก เขาคนนั้นก็คือ

เฮ่อจุนเสียง แบบไร้ข้อกังขา
มมาแล้วเชียว ฮะ เท่าเจียเสียง ยินดีด้วย คุณไปโซนปลอดภัยได้แล้ว เสียดายเนอะ
และสตาร์เชฟคนต่อไปที่รอด เธอก็คือ

ตัวด้วยนะ เธอสอง คนใครไปมันก็ ไม่ดี ทั้งนั้นนั่นแหละนะ เราจะไปพร้อมกัน นะ ไม่ต้องห่วง

ระหว่างคุณสองคนนั้น
หนึ่งคนต้องอยู่และอีกหนึ่งคนต้องไป
ความเป็นไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉันเป็นคนไป
ตอนนั้นฉันเริ่มทำใจแล้วค่ะ
และคนที่อยู่ต่อในวันนี้ก็คือ
มีลางสังหรณ์ในใจว่าจะได้ไปต่อค่ะ
ในการแข่งขันวันนี้จะมีสตาร์เชฟหนึ่งท่านถูกคัดออก

อีกสักครู่กลับมารับชมรายการสตาร์เชฟ